ของป่า

สิบหกไร่ที่จริงเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ได้ทั้งหมดเลยหกร้อย

ป่าไม้ใช้สิทธิ์ได้หมดเลย

เรารู้ไหมคะว่าเขาได้พื้นที่ตรงนี้มายังไง

ว่าแกได้มาแกครอบครองตามพบทห้าเท่านั้น
ซึ่งมันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ทางราชการ
ที่จะไปแสดงสิทธิ์ครอบครอง
ในแง่ของที่ดินนะครับ
ถ้าไปดูในในเรื่องของกรรมสิทธิ์นะฮะ
กรรมสิทธิ์ในเรื่องของกรรมสิทธิ์ก็จะเป็น
ที่เป็นเจ้าของตัวเองเป็นเจ้าของ

ขอสื่อมวลชนถ่ายนี่ไว้ดีๆนะครับ

ผมไม่ใช่โกงกินด้วยไอ้แค่ไอ้ไอ้เรื่องไอ้สี่สิบหกไร่กี่ไร่เนี่ยนะไม่เป็นไรหรอก
ผมรักษาชื่อเสียงผมมากกว่าชีวิตของผม
ผมถือว่าบุกลุกเนี่ยบุกลุกที่เนี่ยเป็นสิ่งที่เสียหายที่สุด
เสียหายที่สุด ชื่อเสียงเสียที่สุด ผมไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณทวีไกรคุปยังคงอยู่ในเนื้อข่าว

แต่ว่าเนื้อหาจะพุ่งไปที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการแถลงข่าวของกรมป่าไม้นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของคุณทวีไกรคุบเองเนี่ยนะคะ
ก็เป็นก็เป็นข้อมูลที่ควรนำมาเทียบกับข้อมูลที่คุณปรินานะคะ
หรือว่าทนายของคุณปารีนาหรือว่าจะเป็นคนทางฝั่งรัฐบาล
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบคุณปรินา

เพราะว่าตกลงตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เป็นคนที่อ่านข่าวนี้แล้วย้อนกลับไปใหม่เนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าข้อมูลมีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรโดยเฉพาะ ตกลงแล้วครอบครัวไกลคุปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อกับคุณทวีนะคะ
หรือว่ามากระทั่งช่วงที่เป็นคุณปรินา
ตกลงเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยจำนวนกี่ไร่กันแน่
แล้วเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่พศใดกันแน่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการพูดให้สัมภาษณ์ สื่อต่างนะคะ
หรือว่าเอกสารที่ชี้แจงตั้งแต่สมัยคุณพ่อหรือกระทั่งสมัยคุณลูกนะคะ
หรือแม้กระทั่งข่าวที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังจากที่มีการตั้งข้อ
สังเกตกันแล้วว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดความผิดพลาด
หรือว่าเป็นการหรือว่าเป็นการบุกลุกที่จริง
แต่อย่างไรก็แล้วแต่เอาอย่างนี้นะคะหน่วยงานที่เดินหน้าได้มากที่สุดตอนนี้คือกรมป่าไม้
ก็คือหลังจากที่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกันกับสปกแล้วเนี่ยนะคะ
ก็แถลงข่าวแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ในขณะที่อีกหน่วยงานหนึ่งที่ค่อนข้างจะจางไปจากข่าวเลยก็คือสปกนะคะ
นั่นเป็นเพราะว่ากรมป่าไม้ได้ชี้แล้วว่าสี่สิบกว่าไร่ที่ว่านี้คือบุกรุกผิดกฎหมายป่าสงวนและกฎหมายป่าไม้
ในขณะที่ส่วนของสปกรเองเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูนะคะว่ายังค้างปมอยู่ไหม
สปกรจะพูดอะไรอีกไหมนะคะ
เพราะว่าเรื่องของถ้ามีเอกสารเกี่ยวกับสปกรจริงนะคะ
คุณสมบัติเข้าไหมทั้งคุณทวีคุณสมบัติได้ไหมทั้งคุณปารีนานะคะ
นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่ยังเป็นปมอีกหลายอย่างของสอปกร.
อีกหนึ่งหน่วยงานที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่มีการไปยื่นหนังสือเพื่อขอแก้ไขบัญชีทรัพย์สินของคุณปรินาก็คือปปชค่ะ
ปปชวันนี้ไม่ได้รับสายทางเราเลยนะคะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าสายโทรศัพท์เป็นอะไรทำไมติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคำให้สัมภาษณ์ของเลขาคณะกรรมการปปชก็น่าสนใจ
คือที่น่าสนใจคือว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนแต่น่าสนใจว่าปปชรู้แล้วว่ามีปมอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นปปชเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ต้องออกมาตอบนะคะว่าตกลงการเข้าไปขอแก้ไข บัญชีของคุณปรินาที่ยื่นทรัพย์สินเนี่ย
ตกลงมันเป็นแค่แก้ไขความผิดพลาด ซึ่งหน่วยหน่วยในการผิดเนี่ยนะคะ หลายร้อยจนอาจจะถึงพันไร่นะคะ
หรือว่าสิ่งที่ปปชตรวจสอบจริงปปชต้องตรวจสอบการมีอยู่การได้มาความถูกต้องตั้งแต่แรกหรือเปล่า
นี่ถ้าไม่มีใครเปิดประเด็นมาเท่ากับปปชก็ไม่ได้ตรวจหรือไม่อันนี้เป็นคำถามนะคะยังไม่ได้สรุป
และปปชยังต้องตอบอีกหลายคำถามเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราคุยกับคุณวีระสมความคิดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ
มันมีบล็อกหน้ากับบล็อกหลัง คือบล็อกหน้าเนี่ยคือต้นทางถ้าไปแก้ไขแล้วชี้แจงว่าตามที่บอกปปชไว้ ไม่ใช่อ้าว เท็จหรือเปล่า
แต่มันเริ่มจะเปิดทางแล้วนะคะทางมันเริ่มจะเปิดแล้วนะคะส่วนบล็อกหลังก็คือว่ากรมป่าไม้ไม่ได้บิดพลิ้วไปจากเดิมคือกรมป่าไม้ก็เดินหน้าแจ้งความ
แต่จะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางหรือไม่ไม่ทราบแต่อีกคนนึงค่ะเดินไปร่วมกันกับกรมป่าไม้เดินไปด้วยกันกับคุณปารินาก็คือคุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดินไปร่วมกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างแจ้งความต่างฟ้องกัน แล้วก็เดี๋ยวที่
ใช่ผมเดินหาความจริง ผมต้องการหาความยุติธรรมนะครับ แล้วก็ความถูกต้องชอบธรรมให้กับคนทั้งประเทศ ผมไม่ได้เดินกับคุณปรินา ค่ะ
แต่ต้องเจอกันนาต้องเดินเจอกันนั่นแหละ ก็คงไปเจอกันที่ศาล
ว่าเขาประชุมกันพักร่วมอ่าแล้ว รู้สึกว่าคุณดำรงเนี่ยนะคะจะได้คุยกับรัฐมนตรีช่วยธรรมนัสด้วยไม่รู้มีประเด็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวน่าจะเข้ารายการได้ช่วงที่สองเอาคุณวีระก่อน
เรื่องต้นเมื่อวานนี้คุณทวีมาในรายการนะคะ
แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนที่เหมือนการให้ข้อมูลช่วงหลังของข่าว
แต่ไปขัดกับช่วงแรกของข่าวในการตรวจสอบคุณปรินา
อันนี้จากการจากการสรุปของดิฉันในการสัมภาษณ์เมื่อวาน
เอาคุณวีระก่อนที่มีข้อมูลอยู่ในมือ
เมื่อวานนี้ที่คุณทวีให้ข้อมูลตกลงได้ข้อสรุปยังคะ

ผิดสิไม่ผิดยังไงนะคำรับสารภาพเลยนะนั่นน่ะ

ก็คุณทวีพูดชัดถ้อยชัดคำนะยืนยันตลอด ว่าเข้าไป นะครอบครอง นะครับ
โดยถ้าจำไม่ผิดนะ อ้างว่าไปซื้อนะ
ต่อจากพลตีมณัฐรัศมีใช่ไหม
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ
แล้วพลตรีมณัฐเนี่ยอ้างว่าพลตรีมนัสเนี่ยไปซื้อต่อจากลุงไล นะครับ
แล้วก็อ้างว่าโอ้เขาอยู่มานานนะตั้งแต่อะไรอะแต่แต่
แต่ยืนยันว่ามันไม่มีสภาพป่าแล้ว นะ
ตรงนั้นเขามีการ บุกลุกกันมาก่อนนะครับ

จนนาทีนี้ใครเคยเห็นหลักฐาน การครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายบ้าง
หลักฐานการครอบครองนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่ง
จะต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายที่ดินเท่านั้นนะ
ตามพระราชบัญญัติที่ดินเท่านั้นนะ
ก็คือว่าคุณจะต้องมีเอกสารสิทธิ์นะ
ครอบครองที่ดินที่ทางราชการรับรองให้
ไม่ว่าจะเป็นสคหนึ่งนสสามนสสามก และก็โฉนด
คุณทวีจนบัตรนี้ รวมถึงคุณปารีนาด้วยเนี่ย
จนถึงนาทีที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย
สองพ่อลูกเนี่ยเคยเอาอะไรออกมาโชว์ให้กับสังคม
หรือยืนยันกับสังคมบ้างหรือยัง
เกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์เหล่านี้ ทั้งพ่อทั้งลูกพูดตรงกัน นะว่า
ครอบครองด้วยพบทห้าเท่านั้นนะ เท่านั้นนะ
พบทห้านี่ไม่ใช่เอกสารนะ สิทธิ์ทางราชการที่แสดงการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย
ที่สามารถจะใช้ยันกับรัฐได้นะ ใช้ยันกับรัฐหรือราชการนะ
ฉันเอาอย่างนี้ก่อนนะคะคือเมื่อวานนี้ที่คุณทวีพูดเนี่ยคือคือเอาอย่างนี้ถ้าใครตามข่าวนี้จะเห็นได้ว่ามันมีตัวเลขหลายพศมาก
เวลาพูดว่าเข้าไปใช้ประโยชน์เข้าไปทำกินเนี่ยคือมันมีหลายพศมากในการพูดถึงนะคะ
เมื่อวานก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่พูดถึง เอ่อทีนี้เดี๋ยวฉันถามคุณวีระแบบนี้ว่า
คือจริงแล้วเนี่ยการพิสูจน์เนี่ยจำเป็นต้องรอคุณทวีหรือคุณปารีนาเอาเอกสารมาให้ดู
หรือจริงเราแค่ไปขอปปชให้ปปชชี้แจงตรวจสอบต้นทางตั้งแต่แรกก็จะทราบไหมคะ
ว่าตกลงพบทมันมีความหมายอะไรเรื่องทรัพย์สินตกลง ตกลงมีเท่าไหร่ด้วยอ้าวตกลงมีเท่าไหร่หายไปเป็นพันเนี่ยนะคะ
คือแค่ปปชจบไหมคะ
ผมพูดตรงๆเลยนะคุณจอมขวัญ ท่านผู้ชมคนไทยทั้งประเทศครับ
จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องให้คุณทวีหรือคุณปรินา
เอาเอกสารสิทธิ์ที่ทางราชการออกให้โดยชอบด้วยกฎหมายมายืนยันหรอกครับ
คนรักษากฎหมายน่ะควรพูด คนรักษากฎหมายที่ผมหมายถึง

กรมป่าไม้ซึ่งรับผิดชอบกฎหมายสองฉบับ
ก็คือพระราชบัญญัติป่าไม้นะครับปี สองพันสี่
ถ้าความผิดนั้นมันเป็นการบุกลุกที่ป่า
และก็ความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ถ้ามันเป็นการบุกลุกที่ป่าสวนแห่งชาติ

กรมป่าไม้ก็รู้อยู่แก่ใจ
รู้อยู่แก่ใจครับนะครับว่ามันมีการบุกลุกหรือไม่
ถ้ามันมีการบุกลุกทั้งหมดเนี่ย
ก็หมายความว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์เลย
เนี่ยผมถึงบอกว่าไม่ต้องไปที่จริงนะไม่ต้องไปรอใคร

แล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจ ทำไมไม่พูด อ่า
โอ้ผมว่าอย่างนี้ เราให้เขามาทำหน้าที่ทำไมล่ะครับจนบัดนี้นะ
ต้องดูไหมคะของปปชที่ส่งไปปปชต้องเป็นคนตรวจด้วยไหมคะ
ว่าคุณปารินาส่งไปตกลงมันมีแค่หกร้อยเก้าสิบ
นะปปชนี่ต้องตรวจสอบนะครับว่าการแจ้งทรัพย์สินเนี่ย
มันต้องเป็นการแจ้งทรัพย์สินนะครับที่ถูกต้องคำว่าถูกต้องเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าคุณจะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินที่คุณมีเนี่ยนะ
อย่างถูกต้องหมายถึงว่าคุณต้องรู้จริงนะว่าคุณมีอะไร
แล้วการแจ้งเนี่ยคุณจะต้องเป็นของคุณนะ ไม่ใช่เป็นของหลวงนะ
แต่คุณปรินาแจ้งเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นี่ของหลวงทั้งนั้นนะ
ใบพปทห้าเนี่ยมันของหลวงทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้มีโฉนดนะ
มันมีโฉนดเป็นบางส่วนนะที่คุณปรินาแจ้งเนี่ยนะครับ
มันมีโฉนดเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง นะครับ
คือส่วนส่วนที่มันมีปัญหาเนี่ยคือห้าสิบกว่ารายการที่ว่าทีนี้ฉันถามถามแบบนี้ค่ะคือ
รายการเนี่ยมันเป็นของหลวงนะ
ถ้าเอาคำให้สัมภาษณ์ของคุณปรินาก็คือว่าก็ปปชขอความร่วมมือว่าเนี่ย
ปีหกสองเนี่ยเวลายื่นให้ยื่นมาให้หมด

ยื่นให้หมดนี่หมายถึงว่าต้องยื่นในโดยชอบนะ

ไม่ใช่ของหลวงนะไม่ใช่เอาของหลวงมามั่วนะว่าเป็นของคุณนะ
อย่าลืมนะเขาบอกเขาบอกกฎหมายเขาเขียนว่า
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ย
ต่อปปชเนี่ยนะครับหมายความว่า
เป็นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคุณนะไม่ใช่ของรัฐนะ
กฎหมายเขียนอย่างนั้นนะไม่ใช่ไปเอาคุณจะไปเอาทรัพย์สินของคนอื่นมาแจ้งว่าเป็นของคุณนะ
ใช่ใช่แต่อันนี้ในส่วนนี้คุณปรินาชี้ว่าต้องเป็นปปชนะคะ
เพราะปปชก็บอกว่าก็ให้ยื่นมา
คือเธอเธอพูดชัดเจนว่าเป็นของหลวง
คุณปรินาเวลาให้สัมภาษณ์นะคะเป็นของหลวงเข้าไปทำประโยชน์นะคะ
ปีอื่นที่ไม่ได้แจ้งเพราะว่าก็ไม่ใช่ของเราเป็นของหลวง
แต่ปีนี้ปปชขอความร่วมมือบอกให้แจ้งมาให้หมดที่ว่ามีอะไร
เธอไม่ได้บอกว่าเป็นของเธอนะที่เธอแจ้งเธอบอกว่าเป็นการขอความร่วมมือของปปช.
อันนี้รับคำรับสารภาพนะเนี่ย
คำถามคือคำถามคือปปชเนี่ยปปชต้องชี้ไหมคะ
ปะโถเอ้ยปปชเนี่ยนะ ถ้าไม่รู้กฎหมายเลยนะ
ปปชก็เห็นเขา แสดงมาเนี่ยว่าเป็นพบทห้าเนี่ย นะ
ปปชดูไม่ออกเลยว่าไอ้พบทห้าเนี่ยมันไม่ใช่เอกสารสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมาย
แล้วทำไมปปชไม่จัดการเขายื่นมาตั้งกี่เดือนแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภา
จนตอนนี้มันมีข่าวอื้อเฉาเนี่ยปปชนี่ยังไม่รู้อีกเลยว่าเขายื่นเนี่ย
มันเป็นเท็จไหมเพราะไปเอาที่หลวงมายื่นเอาไปเอาไอ้เนี่ย
พันเจ็ดร้อยไร่เนี่ยหรือจะหกร้อยไร่ก็ตามแต่เถอะนะ
แต่มันเป็นที่หลวงเนี่ย แล้วเอามายื่นในชื่อนางนางสาวปารีณาได้อย่างไร
ปปชยังไม่รู้อีกเหรอว่าเรื่องนี้มันมันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันก็ไม่ทราบว่าฉันควรจะอธิบายแทนปปชว่าอะไร

ค่ะค่ะ ทีนี้จะถามว่าคุณคุณวีระคิดว่าตอนนี้ช่องที่ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนที่สุดเรื่องนี้ คือคืออะไรคะ
คือขอแค่เอกสาร ที่บอกว่ากรรมสิทธิ์เป็นของคุณปรินา
ก็ใช่ไงคุณอย่าลืมสิว่าไอ้คำว่าบุกลุกครอบครองเนี่ยนะครับที่ป่าเนี่ยนะ
คุณจะมีความผิดก็ต่อเมื่อเนี่ยนะครับคุณเนี่ยเข้าไปบุกลุกที่ป่าจริง
โดยที่คุณไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ทางราชการที่ออกให้โดยชอบว่าตอนนี้
มันไม่ใช่ สภาพป่าแล้วนะ มันมีสิทธิ์ตาม พระราชบัญญัติ นะที่ดินแล้วนะ
หรือประมวลกฎหมายที่ดินแล้วเพราะมันมีเอกสารไม่ว่าจะเป็นสคหนึ่ง
อะไรเนี่ยที่ทางราชการออกให้แล้วมันหมดสภาพการเป็นป่าไม้
หรือป่าสงวน แห่งชาติไปแล้วครับคุณมีไหม ถ้ายังไม่มีเนี่ยที่ตรงนั้น
ตามกฎหมายก็ถือว่ามันยังเป็นที่ป่านะครับแล้วถ้าคุณไปครอบครองเนี่ยคุณผิดคือถ้าเอาคำให้สัมภาษณ์
ฉันจะบอกว่าคือคำให้สัมภาษณ์ของเลขาปปชเอาล่าสุดก็วันนี้นะคะท่านก็บอกคือท่านใช้
ใช้คำพูดประมาณว่าพบทถือเป็นประเด็นข้อกฎหมาย
ฉันเลยไม่แน่ใจว่าคือตกลงแล้วมันคือการขอความร่วมมือของปปชให้ยื่นจริง
ไม่ใช่ของคุณนั่นแหละแต่ว่าถ้าคุณเข้าไปทำประโยชน์ก็ยื่นมาอะไรอย่างนี้
ดิฉันก็ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวจะพยายามถามปปชให้แต่ประเด็นคือว่า
ตกลงแล้วเนี่ยนะคะเราจะขอพิสูจน์แค่พบทมันไม่ใช่ของคุณปารีนาหรือคุณทวีไกรคุป
หรือเราต้องพิสูจน์ว่าตกลงอีกเกือบพันไล่มันหายไปไหน
หรืออีกหกร้อยกว่าที่นอกเหนือจากสี่สิบกว่าไร่มันคืออะไร
เราจะพิสูจน์ลูกไหนคะ มันยังเหลืออีกเยอะนะคะ
ไม่ใช่แค่สี่สิบหกของป่าไม้ที่ไปแจ้งความ
ใครจะเป็นคนพิสูจน์เหรอ ที่ถามเนี่ยหมายถึงว่าใครจะเป็นคนพิสูจน์ ใช่คือ
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าอ๋อป่าไม้สี่สิบกว่าไปแจ้งความ
อีกราวเกือบเกือบพันอะไปขอแก้ไขบัญชีทรัพย์สินที่ปปช.
และไอ้หกร้อยกว่าเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะคะ

เพราะทุกอย่างมันไปกระจุกตัวที่ป่าไม้เพราะป่าไม้เขานำไปก่อนแล้วไง
เขาต้องการที่จะไม่ให้พูดถึงสอบประกอบแล้วไง
ก็อย่างที่ผมเปิดประเด็นมาตั้งแต่ต้นผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับสปกร.
ไม่ต้องไปพูดถึงสปกรเพราะว่ากรรมสิทธิ์หรืออะไรต่างเนี่ยนะครับ
มันเป็นเรื่องของป่าไม้ทั้งสิ้น นะแล้วที่ตรงนั้นเนี่ยผมยืนยันเลยนะ อืม
ผมก็ยืนยันมาโดยตลอดเลยนะครับ และผมมั่นใจด้วยครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ผิด
แล้วดูไปต่อไปถ้าคุณยังไม่เชื่อผมในวันนี้ไม่เป็นไร
ผมยืนยันมาตลอดว่าที่ตรงนั้นยังเป็นป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
ที่เขาออกเป็นกฎกระทรวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
และบางส่วนยังเป็นที่ป่านะครับซึ่งอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติป่าไม้
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มีแค่นี้เท่านั้นเอง นะมันยังไม่ได้ไปอยู่ใน อะไรอะ การดูแล
หรือว่าอยู่ภายใต้กฎหมายที่สปกรจะต้องไปรับผิดชอบอะไร
เพราะหนึ่งเขายังไม่ได้รังวัดเข้าระบบเลย
แล้วก็ยังไม่ได้มีการ อะไรอะตรวจสอบสิทธิ์ของประชาชนนะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการออกเอกสารสิทธิ์สอปกรนะครับ ให้กับใครเลย
ตรงนี้ก็ต้องถือว่าตามกฎหมายถือว่ามันเป็นพื้นที่ป่า
ถ้าในส่วนที่มันอยู่ ตามพรบป่าไม้นะ
และบางส่วนมันเป็นพื้นที่ป่าสวนแห่งชาตินะครับ

ที่พูดถึงกันมีที่ชัดเจนที่สุดนะคะ
ทีนี้มันเหลืออีกหกร้อยกว่าตั้งแต่การ
ถึงบอกแล้วทำไมป่าไม้ไม่พูดให้หมด
แล้วก็อันนี้อีกหกร้อยกว่านะคะ
แล้วตัวเลขอีกร่วมพันที่ไปขอแก้ที่ต้นทางที่ปปชที่บอกว่าซ้ำซ้อน
ซึ่งก็เป็นไปได้อาจจะผิดพลาดก็ได้ดิฉันไม่ทราบ

คือตอนนี้เนี่ยนะคะคือมันมีแค่ของป่าไม้ที่มันนำไป
แต่อีกพันอีกหกร้อยเนี่ยมันหายไปคุณวีระ

ก็คือหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษากฎหมาย
แล้วก็ให้มีการปฏิบัติไปตามกฎหมายเนี่ย
ที่จริงคุณก็รู้อยู่แก่ใจทำไมคุณไม่พูด
นะคุณไม่พูดออกมาให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
หายสงสัยสักทีมันง่ายนิดเดียวเอง

ผมรู้มาว่าคุณเนี่ยถูกผู้ใหญ่ที่มีอำนาจและรัฐบาลสั่งไม่ให้คุณพูด

ผู้มีอำนาจในรัฐบาลสั่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้
อย่าพูดไม่ให้พูดเรื่องอะไรให้อยู่เฉย
คือถ้าไม่มีใครไปสั่งเขาอย่างนั้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาจะพูดตรงไปตรงมา
แล้วคนไทยทั้งประเทศก็ไม่ต้องงงอีกต่อไปเลย
จบเลยเพราะว่าถ้าป่าไม้ก็ออกมายืนยันคำเดียวว่า
ตอนนี้ทั้งหมดมันอยู่ในการดูแลของป่าไม้

เขาอยากจะพูดเขาก็พูดได้

ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่มันมีประกาศ
ที่ให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดินตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาทำอะไรไปบ้าง

แต่สอบประกอบเนี่ยอาจจะพูดลำบากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นงานสอบประกอบ
น่าจะเป็นรัฐมนตรีธรรมนัฐที่ออกมาให้ข่าวเยอะสุด
เอาแล้วเลขาสอบประกอบเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะ
คุณธรรมนัฐไม่ใช่เจ้าหน้าที่โดยตรงนะ

เดี๋ยวรัฐมนตรีไม่แค่นะคะ

เออถ้ารัฐมนตรีพูดถูกผมไม่ว่าเลย
นี่ไปให้ความเห็นที่ไม่ถูกต้อง
ทำให้คนยิ่งไขว้เขวกันไปใหญ่เลย แล้วแล้วปปชต้องพูดไหม
ปปชก็ปล่อยสอบประกอบกับกรมป่าไม้ไปเถอะ
ปปชก็แค่ดูว่าที่แจ้งมากับที่มีมันตรงกันไหม
ปปชไม่ต้องพูดแล้วไหมคะ จะไม่พูดก็ไม่ได้นะ
ปปชมีหน้าที่ตรวจสอบเรื่องการทุจริตนะไอ้อันนี้นะ
ถ้าเบื่อเขาไปเอาที่ หลวงมาเป็นที่ตัวเองนี่ก็ ผิดนะก็เป็นทุจริต
ปปชก็ตรวจได้นะจะมาบอกว่าตรวจอะไรไม่ได้เลยอย่างนี้
คือเรื่องคือเรื่องภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมปปชบอกว่าเป็นประเด็นข้อกฎหมายอ่าไม่เป็นไร
แต่ทีนี้มันจะมีความคืบหน้าสองขยักคือขยักแรกคือสัปดาห์หน้ากับอีกขยักหนึ่งคือ๑แปดสิบวัน
คือนู่นเลยค่ะไปต้นปีหน้าแต่คำถามของดิฉันคือว่าคือปปชเนี่ย
คือปปชต้องออกมาเดี๋ยวนะคะมันมีประเด็นของคุณปรินาอย่างหนึ่งนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ปวชกำลังจะทำมันจะสร้างมาตรฐานว่าตกลงหนึ่งคือเรื่องของการแก้ไข
การแก้ไขเอกสารในการยื่นทรัพย์สินสองคือว่าอ้าวตกลงแล้วถ้าไม่ได้มีคุณเรืองไกร
มาเปิดประเด็นคุณวีระลงพื้นที่ลงลึกคุณศรีสุวรรณก็มาช่วยคนนั้นมาช่วยคนนี้มาช่วยเนี่ยนะคะ
คำถามคือแล้วคือปปชต้องตรวจไหมอะ ก็หน้าที่เขาอะ ตอนยื่นบัญชีทรัพย์สิน
หรือว่าหรือว่าไม่ต้องไม่รู้ดิฉันไม่ไม่ทราบกรอบเขาเลยค่ะ ตกลงนี่นะครับ
คุณบอกว่าให้ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเนี่ย
ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยนะ เอาล่ะถ้าคุณบอกว่ามันเยอะเนี่ยนะ
ก็ยื่นมาก่อนนะแล้วถ้ามีเรื่องเนี่ยปปชตรวจตอนนี้มันมีเรื่องแล้วอะ
คุณต้องตรวจแล้วนะ ตอนนี้มีเรื่องแล้วนะมีประเด็นแล้วคุณต้องตรวจ
คุณจะมาบอกว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ได้คุณต้องตรวจแล้วการตรวจของคุณเนี่ย
ก็ต้องเป็นการตรวจเป็นการทำหน้าที่เพื่อรักษาประโยชน์ให้แผ่นดินนะ
ไม่ใช่ไปรักษาหรือไปปกป้องให้กับใครนะปปชต้องทำหน้าที่ดูแลรักษาประโยชน์ให้กับประเทศนะ
ให้กับแผ่นดินนะครับ ค่ะ เอ่อที่ที่บอกอยู่นะคะเดี๋ยวเรา พักสักครู่ช่วงโฆษณาจะลองให้ตื้อเบอร์เลขาปปชอีกที
แต่ก็ติดต่อยากนะคะช่วงนี้ติดต่อยากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
หัวหน้าพักที่เป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้จริงท่านพูดชัดในข่าวอยู่แล้ว
บอกว่าเนี่ยเอาผิดได้แล้วท่านดำรงพิเดชมาแล้วสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะฉันจำตำแหน่งท่านผิดค่ะ
คือท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมอุดนะคะแต่ว่าเคยเป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มาในฐานะหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยแม่จะใครล่ะคะ
ท่านดำรงพิเดชสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ

เพราะว่าเพราะว่า เพราะทราบว่าได้เจอกับท่านรัฐมนตรีช่วยธรรมนัส
ในงานที่พักร่วมเขาไปกันด้วยใช่ไหมคะ

ก็คุยกันเรื่องคดีนะ
ผมบอกว่าคดีป่าไม้เนี่ยมันไม่มีใครช่วยอะไรได้หรอก ค่ะ

ไปถึงศาลแล้วก็ว่าไปตามหมวดกฎหมาย
ผมรับราชการมาเนี่ยถึงศาลและส่วนใหญ่เรียบร้อยหมด
นอกจากรอยงยาที่พิกงพิการคนยากคนจน

แต่ถ้าเป็นคดีพวกเมียจะกินเรียบร้อยหมด
เพราะเพราะว่าโทษเนี่ยเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย
เขาถึงตั้งสารสิ่งแวดล้อมขึ้นมาไงเพราะว่ามันสำคัญ
ประเด็นที่ท่านดำรงได้คุยกับรัฐมนตรีธรรมนัฐ

คือผมบอกแล้วตอนนี้ กรมป่าไม้เนี่ยจะต้อง
หลังจากจับเอางี้หลังจากจับ สี่สิบหกไร่เสร็จใช่ไหมฮะ

มีหกร้อยกว่าไร่เนี่ยไม่ใช่พันกว่านี่นะ
กรมป่าไม้จะต้องทำหนังสือไปถึงปฏิรูปที่ดิน
ว่าคุณได้มีการออกสอบประกอบในพื้นที่นี้ไหม

ก็ยังเป็นป่าแปดสี่อยู่
ก็เป็นป่าเพราะฉะนั้นคุณหนึ่งไม่มีคุณสมบัติทางสปกร
สองคุณจะโดนคดีอาญาเรื่องบุกลุกป่าอีกหกร้อยหกสิบสามไร่
ถ้าคุณปรินามาชี้ตามพทบห้าของคุณ
เป็นแปลงแปลงเขาก็ดำเนินตามเป็นกระทงกระทงกระทงป่าแปดสี่
แต่ถ้าไม่มาชี้แจงเขาก็จับรวมทีเดียวหกร้อย

Step ที่สองเองเหรออาจจะ step ที่สามคะ
สเต็ปที่สามนี่เป็นเรื่องของเจ้าที่ละเลย
เจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยกรมป่าไม้ละเลยยังไง

ธิบดีแต่ละกรมก็ต้องไปว่ากันมา
ทำไมปล่อยให้มีฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่มาเต็มพื้นที่หมด

ปฏิรูปเนี่ย ก็ต้องไปสอบปฏิรูปราชบุรีสมัยนั้นยุคนั้น

ว่าใครเป็นแล้วคุณทำไมไม่ไปขับไล่เขา

และถามว่าตรงนี้ทำไมคุณไม่ออก
ที่ตรงเนี้ยปฏิรูปเนี่ยมีพระกิติกาไปแล้วป่าไม้ยกให้มา

การไฟฟ้าคุณเดินสายเข้าไปได้ยังไง

เอาการไฟฟ้าด้วย อ้าว คุณเดินเข้าไปในป่านี่นะ การไฟฟ้าด้วย
การไฟฟ้าเนี่ยคุณเดินเข้าไปในป่าเนี่ยคุณต้องขอใช้พื้นที่
แล้วที่ขออนุญาตมาตรฐานส่งออกอะไรไก่นี่ต้องโดนกับเขาไหมคะ
สถานฟาร์ม คือปัญหาคือว่าไอ้ฟาร์มไก่ของคุณปรินาเนี่ย
เขาไม่ได้แจ้งปปชเป็นศูนย์ใช่ไหม อาคารแปดสิบหลังเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่กี่สิบล้านล่ะ
คราวนี้เขาปฏิเสธเขาไม่ได้สร้างถ้าบริษัทเลี้ยงไก่มาเป็นผู้สร้าง
เราไม่รู้ใครนะ ก็จะโดนข้อหาไปด้วยไง อ่าค่ะ
แล้วถ้าไปโยงใยเรื่องข้อหายุบฟอกเงินยุบทรัพย์บริษัทก็จะเจ๊งไปด้วย
ขั้นที่ห้าขั้นที่หกอ้าว ใครช่วยอุ้มตอนนี้นี่จะจะโดนเป็นขั้นที่หกไหม

เดี๋ยวตกลงวันนี้ที่พักร่วมเขาไปกันมาเขาคุยเรื่องนี้กันไหมคะ ไม่มีคุยไม่มี
ไม่มีคุยท่านไปคุยกันสองท่าน เพียงแต่ผมคุยให้ปรึกษากัน
เดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณวีระอย่างนี้ค่ะ
ว่าคือตอนนี้ที่ที่นำโด่งนะเอาที่นำโด่งก็คือว่าป่าไม้เนี่ย
จ้งความแน่สี่สิบหกไร่เอาอันนี้ก่อนชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้ก่อน
อีกหกร้อยกว่าตั้งแต่เดินกันรอบแรกหกร้อยกว่า
ตกลงต้องเป็นสอบประกอบตรวจสอบหรือป่าไม้ทำได้เลย
ป่าไม้ตอนนี้ตำหลักเขาจะทำได้เลยเขารู้แล้วล่ะ
แต่ตามมารยาทภาษาราชการก็ต้องถาม
ถามสปก สปกว่าได้มีการออกสปกในพื้นที่หกร้อยสิบสามไร่
หรือหกร้อยเจ็ดอะไรไล่ไล่เนี่ย ว่ามีการออกปฏิรูปที่ดินไหม
คือเห็นเห็นอธิบดีให้สัมภาษณ์เหมือนกันค่ะว่า
ก็สอบประกอบต้องเริ่มก่อนกรมป่าไม้ก็รออยู่

อ่าเพราะอ้าวอย่างนี้ก็เผือกก็อยู่ที่

อยู่ที่สอบประกอบอันนี้หกร้อยแล้วตกลงไอ้ที่เกือบเกือบพันเนี่ยนะคะ

เพราะแสดงหนึ่งพันเนี่ยอยู่นอกพื้นที่
คือเล้าเป็ดเล้าไก่ถูกต้องไหม ดิฉันไม่
มันขึ้นอยู่ว่าพทบห้าเนี่ยจะไปทับที่อะไร

ที่ปปชรับหนังสือจากคุณปรินาว่า
ขอแก้เพราะว่าทีมงานทำผิดพลาดเนี่ยนะคะ
จำผิดจำถูกนับซ้ำนับซ้อนเนี่ยนะคะ
ตกลงอีกเกือบเกือบพันนี่ยังไงคะท่านได้

สปกต้องให้มาชี้ว่าคุณปรินาอีกพันไร่เนี่ยของคุณอยู่ตรงไหนแน่
ในเขตมีพระราชิกาปฏิรูปเนี่ย

ก็อยู่ตรงไหนคุณต้องมาชี้ไง

ไม่แต่จริงอาจจะมีแค่ประมาณเจ็ดร้อยเองมั้งคะ

แต่ว่าไม่ใช่ค่ะแต่ปปชบอกว่าต้องดูเจตนา

กรณีแบบนี้มีนะเกิดขึ้นแล้ว
พอถูกตรวจสอบเนี่ยนะครับเขาก็อ้างว่าลูกน้องเขาทำ
เขาไม่รู้เรื่องเลยนะปรากฏว่าเรื่องไปถึงศาล

เดี๋ยวนะคะ คือฟังจากคุณวีระเนี่ยคือเหมือนกับมันมันติดล็อกอยู่แล้วนะคะ มีความผิดไปแล้ว
แต่พอฟังจากคนที่เคยไปจับเขา โอ้โหนี่ห้าหกเด้งเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักสักครู่คือเมื่อสักครู่นี้ท่านดำรงมาก็เลยมาที่ท่านดำรงอย่างเดียว
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคำถามคือว่าสิ่งที่จะเป็นต่อไป อะไรบ้าง
หน่วยงานรัฐและรัฐบาลต้องทำ
อย่าลืมนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
มันจะเป็นมาตรฐานให้ทวงถามกรณีอื่นได้

และคุณจะทำหรือไม่ทำในอนาคตสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมฉันเอาในส่วนของที่คุณวีระเดินต่อก่อนนะคะ
คุณวีระยังจะต้องไปร้อง กับหน่วยงานไหนยังไงอีกไหมคะ ก็พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ผมก็ต้องเอาเรื่องล่าสุด
ที่ผมไปแจ้งความกล่าวโทษคุณทวีไกรคุปต์
ที่ไปบุกลุกที่ ป่าสงวนนะครับแล้วก็พื้นที่ป่านะครับ
จำนวนสามแปลงใหญ่ๆนะครับ
ผมจะเอาไปยื่นต่อท่านประธานกรรมธิการ

เพราะว่าคดีนี้ก็เหมือนกัน
เพราะว่าผู้ที่บุกลุกครอบครอง
ก็เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับ
แม่แล้วชุดนั้นก็คุณปรินาอยู่ด้วย ค่ะซึ่ง ครับ

ก็ต้องให้ทางท่านเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า คุณทวีเนี่ย

เขายังไม่กลัวเกรงเลยนะเขายังกล้าแย่งไมค์นะครับนะ
แล้วก็พนักงานสอบสวนตัวเล็กๆนี่จะเหลือเหรอ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวนพึ่งเนี่ยนะครับ
ก็จะเหลือหรือครับก็ต้องอาศัยกรรมาธิการนะครับ
ปชเนี่ยนะครับไปช่วยนะฮะให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ทุกหน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
อย่างตรงไปตรงมานะครับ
ถ้าจะในแง่ของการตรวจสอบค่ะท่านดำรง เส้นไหนเร็วสุดคะ

งั้นเท่ากับว่าของกรมป่าไม้ที่แจ้งไปแล้วอันนี้คือนำไปแล้ว
แต่ว่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งส่วนก็คือหกร้อยกว่าไร่ที่ว่าก็คือต้องรอสอบประกอบ

คืออย่างนี้จริงเขาจะดำเนินการดำเนินจับกลุ่มเลยก็ได้
เพราะเวลาเราทำทำนงสำนวนส่งตำรวจตำรวจฟ้องส่งฟ้องศาล
มันต้องมีละเอียดกับระบบข้าราชการเขาก็ต้องสอบถามปฏิรูป
ให้ปฏิรูปยืนยันว่ายังไม่มีการแจกปฏิรูปที่ดินในเวนี้

เพราะฉะนั้นหกร้อยหกสิบสามไร่ก็โดนป่า
ดูในแผนที่กับที่งบประมาณไงแล้ว
งบประมาณที่เคยทำไหมดูระวางแค่นั้นเองนะว่า

แต่เรื่องนี้ต้องจี้กัน

มันยังไงล่ะ คือสภาพแบบนี้นะ

คือสัญชาตยานเขาก็ไม่อยากมาถามหรอก
ถามมาเนี่ยถึงจุดหนึ่งจะช้าหน่อย
แต่เขาต้องตอบราชการไม่ได้หรอก
รอไม่ได้ ทำไมไม่อยากให้ถามอะ

ในเมื่อเขาบอกว่ามีเรื่องนี้หกร้อยกว่าไร่หายไปพันกว่าไร่
แต่เดี๋ยวอาจจะยังไม่ถึงคุณปรินาต้องไปชี้ไหมคะ
อาจจะเป็นคุณปรินาต้องไปชี้แจงต่อปปชก่อน
ตกลงอีกพันมันเกิดการแจ้งซับซ้อน
ซ้ำซ้อนหรือเปล่าอาจจะไม่
ก็ขึ้นอยู่ปปชจะเรียกคุณปรินาไปชี้แจงเรื่องนี้

แต่ว่าคุณต้องมาชี้เพราะชื่อเป็นผู้ครอบครองที่ดิน
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็ต้องออกหมายเรียกแล้ว

คือรอบนี้ที่หลังเลือกตั้งมา
เวลาแจ้งบัญชีทรัพย์สินเนี่ยคือรอบนี้ปปช ขอพบทด้วยเหรอคะ
ผมก็ไม่ได้ยินว่าเขาขอนะ

ใครมีพบห้าต้องต้องต้องแจ้งผมไม่รู้พวกนี้ไปรู้กันมายังไง
มีขอความร่วมมืออะไรอย่างนี้ไหมคะ แบบ ไม่มี ผมไม่รู้พวกนี้ไปรู้ข่าวไง
ยิ่งผมเป็นป่าไม้ไปแจ้งงานยิ่งบ้าไปแล้ว ผมไปจับมากับมือ
ผมเนี่ยไป จับ มากับมือ ว่าไอ้พ ทบห้าเนี่ยใบรับสารภาพอัน นี้เข้าใจอัน นี้เข้าใจได้
คือในในในวงการที่ใช้กฎหมายนี้เขาจะรู้ว่าถ้ามันมีใบใบ อ่าใบภาษีอันนี้เนี่ยนะคะเท่ากับเป็นการยอมรับเลย พทบห้า เขาเรียกใบรับสารภาพภาษาป่าไม้
เวลาคุณไปจับคุณจอมขวัญป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยเวลาไปจับเนี่ย
ส่วนใหญ่ตาศรีตาสาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ไม่วิ่งดำเนินคดี
ส่วนคนหนุ่มสาววิ่งออกหมด แม้ไปจับเถ้าแก่เส็งคาบ้านเลย
สวนส้มเนี่ยอยู่ในบ้านชัดๆเนี่ยเถ้าแก่เสงปฏิเสธ
ถึงเวลาเอานายจารึกอาและมายอมรับว่าเขาเป็นเจ้าของสวนเอง
เท่าแก่เสียงมาเยี่ยมเขาเอาของมาให้
ก็ไปอย่างนั้นในคดีเพราะมันไม่มีใบครอบครอง
อ่า ทีนี้ตกลงแล้วว่าเท่าที่ท่านแจ้งบัญชีทรัพย์สินกับปปช.
คือไม่มีการขอความร่วมมือเป็นพิเศษในปี สองพันห้าร้อยหก สิบสอง ว่า ไม่มี
ไม่ต้องเป็นกรรมสิทธิ์แต่ว่าอะไรที่มีเข้าไปอะไรอย่างนี้

มันไม่มีถ้ามีผมก็ต้องทำบันทึกถึงปปชไปแล้ว
อ้าวไอ้ใบมณีไม่ใช่เป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเอง

เป็นใบไปยึดที่หลวงมามาแจ้งเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง

แล้วตกลงทำไมวิธีปฏิบัติไม่ได้เข้าใจเหมือนกันล่ะคะเนี่ย

ไม่รู้ไปแววกันมายังไงเอามาเป็นพวนหมดเนี่ย
แต่ทีนี้คือเท่ากับว่าคือก็อยู่ที่ปปช.
ตกลงอีกพันมันเกิดการแจ้งซ้ำซ้อน

ที่จะต้องแจ้งภาษีบำรุงท้องที่นี่นะ

มีแต่ทรัพย์สินไม่เกินต้องสองแสนบาทขึ้นไปแจ้ง
ก็จบแล้วไม่รู้จะถามอะไรแล้วเนี่ย
นะถ้าผมฟังอย่างนี้นะเนี่ยผมชักจะสงสัยแล้วว่า
มันอาจจะมีเจ้าหน้าที่ปปชบางคนหรือไม่นะ
ไปแนะนำบรรดาสสหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยว่า
ที่พบทอะไรเนี่ยก็แจ้งแจ้งมาเถอะเนี่ยถ้าฟังอย่างนี้แล้วนะ
เพราะว่าดีไม่ดีเนี่ยนะเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับ

ทั้งหมดนี้เขาเตรียมจะออกโฉนดทองคำใช่ไหมพี่

เขาจะทำเป็นโฉนดทองคำเร็วๆเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำรัฐบาลเพราะผมก็ยื่นว่า
ผมพร้อมจะถอนตัวถ้าทำเรื่องนี้นะ
คือว่าปฏิรูปที่ดินเนี่ยเขาก็มีโครงการที่ว่า
การเมืองหาเสียงกันในสมัยนั้นว่า

ชาวบ้านมันขายหมดแล้วชาวบ้านเนี่ยไม่ได้เคลื่อนย้ายตามโฉนด
ก็อยู่ที่เดิมก็ไปบุกลุกป่าใหม่
และที่เนี้ยเอาไปจากกรมป่าไม้สามสิบกว่าล้านไร่
เอาไปจากของหลวงแล้วคุณจะไปให้ชาวบ้าน

แล้วอยู่ให้ไปเปลี่ยนมือไปก็ ตายเลยวันนี้
คืนคุณยังไม่เอาคืนจะไปแจกกันอีก
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขามีแผนรองรับอะไรหรือเปล่า

เพียงแต่มีพระจิตกามีมติคอรมอ
แต่เช่าป่าไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยแค่เช่าเป็นของหลวงค่ะ
คุณวิรักกำลังจะหมายถึงว่าคือ เตรียมมีขั้นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ค่ะค่ะ ก็ผมแว่วมาอย่างนั้น
แววมาอย่างนั้นนะมันมีคนไปหาเสียง
อย่าให้ระบุจังหวัดเดี๋ยวรอให้เปิดทีเดียว
ไปหาเสียงเลย บอกว่า นะ ถ้าผมได้เป็นสส
ในอนาคตเนี่ย ผมจะช่วยทำให้คนที่มีสปกเนี่ยนะได้กรรมสิทธิ์
เขาใช้คำนี้เลยซึ่งถ้าทำอย่างนั้นอย่างที่พี่ดำรงบอกเนี่ย
มันจะขัดกับเจตนารมณ์ของสปกรเลยนะ
เพราะเจตนารมณ์สอบประกอบเนี่ยกรรมสิทธิ์ต้องเป็นของหลวงเท่านั้น
ให้ตกทอดนะให้ทายาทอยู่ทำกินทำเกษตรกรรมได้
แต่กรรมสิทธิ์ไม่ให้กรรมสิทธิ์ยังเป็นของ รัฐอยู่ตลอดครับ ใช่
แล้วถ้าเผื่อไปให้เป็นโฉนดทองคำแบบนี้นะ
เฉพาะที่สปกรเนี่ยมันขัดต่อเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติ

ใหญ่กว่าถ้าผมเปิดเรื่องนี้นะ
เรื่องปรินานี่เป็นเรื่องเด็ก

เปิดเปิดสักหน่อยไม่ได้เหรอคะ?

รายการนี้สู้อิทธิพลนี้ไหวไหม
โอ้โห ถ้าพูดอย่างนี้เปิดเลยดีกว่าค่ะ
ไม่สู้หรอกปอดแหกเหมือนกันแหละแต่อยากทราบ

ท่านดำรงพิเดชค่ะคิดว่าเรื่องนี้จะจบแบบไหนคะ
เท่าที่อย่างน้อยวันนี้ก็ไปเจอหน้าเจอตาคนในรัฐบาลด้วยกันมา
คือถ้าเรื่องถึงศาลนะ
ก็ผมว่าติดคุกอะ เดี๋ยวเอางี้ก่อนถึงใช่ไหมคะ
จะถึงศาลใช่ไหมมันจะไม่มีแบบสะดงสะดุด
เพราะคนเขามองทั้งประเทศแล้วก็ตัดสินกลางอากาศไปแล้ว ค่ะ

คดีถึงไหนคดีถึงไหนคดีถึงไหนไม่มีใครทานอยู่หรอก
เพราะหลักฐานเนี่ยวันนี้มันชัดเจนกับพทบห้า
ถ้าคุณไม่มีใบพทบห้าเนี่ยคุณออกได้รอบทิศหมดเลย

เพราะว่าจริงแล้วก็เห็นว่าก็มีหลายคนที่ยื่น

พทบห้าเนี่ยอย่าเพิ่งมาไปทับป่าหมดทุกคนนะ

ก็มีที่สงที่ ที่ราช พัสดุ เป็น รายๆไป

คือต้องดูว่าพทบห้าไปทับตรงไหน

ลงโทษอายงอาญาเพียงแต่เพิกถอนแค่นั้นเอง

คุณผู้ชมคะในส่วนของความคืบหน้าเดี๋ยวรอก็แล้วกันนะคะ

อีกหกร้อยกว่าไร่เนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ
คือกรมป่าไม้ก็ตั้งท่ารอรับอยู่แล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าเอกสารราชการจะไปที่สอบประกอบ
ส่งกลับมาถึงกลมป่าไม้เมื่อไหร่
ส่วนท่าทีรัฐบาลไม่ทราบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะคะ
วันนี้ไปคุยกันมาด้วยนี่ก็ไปมานะคะ
ยังไงวันนี้เดี๋ยวถ้าจะเปิดเรื่องใหญ่

ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ